เข้ามาปั๊บนะเข้ามาหยิบเบียร์มาดื่ม

ร้านนี้คือร้านกินกับเกี้ย

มุงชนบุรีบ่ายโมงหนึ่งมิถุนาพี่โดนเลยพี่จินว
ลาเรเบเดฟอายุสี่สิบสองปีเจ้าของร้านเล่า
ว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาในร้านดอมนะครับแล้วพูดโดยไม่ได้ถาม
เออผมตามนายมาประชุมเนี่ยนี่นายนายกำลังคุยกับสอสอ

ผมตามนายมาประชุมเออนี่นายประชุมอยู่กับสอสอ

นายอาจจะประชุมหลายนัด

ส้มตำต้มยำทะเลไข่เจียวข้าวสวยแล้วสั่งเบียร์ด้วย

คุณผู้ชมครับสามชั่วโมงเพื่อนไม่มาสักคน

เธอดูนะเธอดูนะเธอจับตาดูไว้นะ

เธอบอกว่าโดนไปครั้งนี้นะเกือบพัน

เคยโดนชักดาบตั้งแต่สมัยอยู่ร้านเก่า
แล้วมาอย่างนี้เลยมันต้องแต่งตัวแบบนี้
พี่จินวราเล่าหน่อยฮะ โอ้ย
เจอบ่อยค่ะเมื่อก่อนเปิดร้านอยู่

นั่นก็บินแรกก็สองพันกว่า

แจ้งอะไรก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย
สำหรับ ทางตำรวจเขา
แต่สำหรับเราคนค้าขาย

นี่คือ ลำบาก

เจ้าของร้านบอกว่าดูเอาไว้นะครับ
ร้านอื่นในพัทยาดูเอาไว้นะครับ

มุกคือตามนายมาประชุมกับสอสอ